นาฬิกาสี่นาทีติดตามชมข่าวกันต่อนะฮะ
อัปเดตความคืบหน้ากรณีการควบคุมตัว
ไม้นะฮะเพนกวินแล้วก็รุ้งกันหน่อยนะครับ
ซึ่งตอนนี้ทั้งสามคนได้รับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
มีข้อความทวิตมาจากสสเบนจาแสงจันทร์นะฮะ
สสก้าวไกลก็มีการทวิตข้อความบอกว่า

ก็คือติดตามมาจากสนประชาชื่นนะฮะ
มาที่โรงพยาบาลแล้วก็แจ้งบอกว่า
เพื่อที่จะมาโรงพยาบาลเพราะจะทำบันทึกการจับกลุ่มไหม

อันนี้คือสสเบนจาของก้าวไกลเขาทวิตไว้นะครับ
แล้วก็บอกว่าตำรวจจากสพเมืองอยุธยา
ได้เข้ามาแสดงตัวจับกลุ่มไม้พานุพงศ์ที่โรงพยาบาล
ทีนี้ก็เพื่อเช็คให้ชัวร์ว่าตกลงเนี่ย
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นประเด็นว่าตำรวจโอ้โหจะไปจับกลุ่มตัว
ถึงใน ห้องพักในโรงพยาบาลเลยหรือเปล่า
ทีนี้ฮะต้องไปดูเพราะว่าทางไอลอร์เนี่ย
เขามีการทวิตคลิปออกมา
บอกว่าหกโมงสิบห้าคลิปนี้ความยาวประมาณสิบห้าวินาที
ตำรวจจากสพพระนครสิทธิยาได้เข้ามาทำการแสดงตัว
จับกลุ่มไม้พานุพงศ์จาดนอกที่โรงพยาบาลพระรามเก้าจริง
ขณะที่ไม้เองใช้สิทธิ์ในการปฏิเสธการจับกลุ่ม
เนื่องจากถือว่าการจับกลุ่มเริ่มตั้งแต่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้ว
ไม่ใช่เริ่มจับกลุ่มที่โรงพยาบาลพระรามเก้า
ตามที่ตำรวจได้แจ้งการจับกลุ่ม
คืออยากให้ฟังเสียงคลิปได้ไหมฮะมีมีเสียงไหมเอ่ย
ขอฟังนิดหนึ่งนะฮะ
ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังคือตำรวจเนี่ยเอาเอกสารมาให้ที่ที่เตียงของคุณไม้ใช่ไหม
มาให้คุณไม้ดูแล้วตำรวจก็ถามสั้นบอกว่า จะให้การหรือเปล่าครับ
คุณไม้ก็บอกว่าผมขอไม่ให้การตำรวจก็บอกว่างั้นเป็นว่าตกลงว่าผู้ต้องหาประสงค์ไม่ให้การนะครับ
ก็เป็นสิทธิ์ที่ผู้ต้องหาสามารถที่จะทำได้
ใช่คือแค่นี้สั้นแค่นี้นะฮะคือ
แล้วก็มีข้อความที่ทวิตออกมาด้วยเพื่อเป็นการชี้แจง
ซึ่งทนายความชี้แจงบอกว่ากระบวนการหลังจากนี้
เมื่อตำรวจแจ้งการจับกลุ่มแล้วนะ
คือมาแจ้งที่โรงพยาบาลเนี่ยนะฮะแล้วก็ขอสอบปากคำไม้แล้ว
แต่ไม้ปฏิเสธก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
แล้วก็ไม้พานุพงศ์จะสามารถรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลต่อได้
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิทธิ์ของผู้ต้องหาเหมือนกัน
เมื่อได้รับการบาดเจ็บก็ต้องได้รับการรักษานะครับ
แล้วก็แฮชแท็กไว้บอกว่าไม้พานุพงศ์ใช้สิทธิ์ไม่ให้การ
กับทางตำรวจชุดจับกลุ่มจากสพพระนครศรีอยุธยา
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะฮะ
ก็เรียกว่าจริงก็เป็นขั้นตอนของกฎหมายเหมือนกันนะครับ
หลังจากที่มีการสอบปากคำกันเมื่อวานนี้นะครับ
ที่สนประชาชื่นแต่ไม่ได้สอบปากคำไหม
เพราะว่าอะไรเมื่อคืนนี้คือสอบปากคำแค่เพนกวินกับรุ้งใช่ไหมฮะ

ดังนั้นตำรวจก็ต้องตามมาที่โรงพยาบาล
ก็มาดูอาการว่าไม้อาการดีขึ้นไหม
ถ้าอาการดีขึ้นพร้อมให้ปากคำหรือไม่
ถ้าไม่ให้ปากคำตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิเสธ
ไม่ให้ปากคำก็ประสงค์ไม่ให้การ

ก็เลยเป็นสิทธิ์ของไม้เหมือนกัน

บอกว่าโรงพยาบาลเขาก็ไม่อนุญาต
ในการที่จะบันทึกภาพหน้าโรงพยาบาล
ก็ต้องรอดูความเหมาะสมด้วย

ตำรวจก็ไม่ได้มายึดพื้นที่ตรงนี้
ทางกลุ่มมวลชนก็ไม่ได้มาตรงนี้